ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มขอนแก่นคนหนึ่งยิงภรรยาเสียชีวิต

ไปรับภรรยาที่งานหมอลำซิ่ง

กำลังเต้นอยู่กับชายหนุ่ม

สพชุมแพรครับวันนี้คุมตัวคนก่อเหตุ
คือนายอนุรุษเพ็งคำศรีอายุสามสิบสี่ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านเสริมสวยในพื้นที่ตะบลหนองนาทุ่มอำเภอชุมแพนะครับ
หลังจากนายอนุรุษใช้ปืนยิงนางสาวมุฒิตาแก้วโย วัย สี่สิบสาม ปีที่เป็นภรรยาเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ ผู้ต้องหาอ้างว่า
ก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างไปรับภรรยาที่งานหมอลำซิ่ง
ตอนที่ไปถึงเนี่ยเห็นภรรยาเต้นอยู่กับกลุ่มผู้ชายหน้าเวที ก็เลยหึงหวง
ก็เรียกภรรยากลับบ้านกลับมาถึงบ้านมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
เขาอ้างว่าเขาถูกภรรยาเนี่ยทุบตีก่อนแล้วพูดจาท้าทายก็เลยโมโห
หยิบปืนที่อยู่ในห้องมายิงภรรยาจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในจุดที่เป็นห้องครัวหลังบ้าน
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนเก้ามมยิงเข้าไปเข้าแก้มขวาหนึ่งนัด
แล้วใต้ขอบตาขวาหนึ่งนัดนะฮะวันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับครอบครัวนำศพผู้ที่เสียชีวิตคือนางสาวมุฒิตา
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าสลดนะครับ
แม่ของผู้ตายนี่โอ้โหบอกว่าไม่คิดว่าลูกสาวจะต้องมาเสียชีวิตด้วยเรื่องแบบนี้
แม่บอกว่าลูกสาวคบหากับนายอนุรุษได้ปีกว่านะครับ
แล้วก็เพิ่งแต่งงานเมื่อช่วงมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ปกติเวลามีงานหมอลำลูกสาวจะไปเต้นหน้าเวที
เพราะว่าเขาเป็นคนนิสัยร่าเริงมนุษย์สัมพันธ์ดี
วันเกิดเหตุพอนายอรุษไปเห็นก็เลยอาจจะหึงหวง
วันเกิดเหตุนี่คือสี่โมงเย็น
ตอนนั้นแม่บอกว่านั่งอยู่ที่บ้านห่างจากบ้านลูกสาวห้าสิบเมตร

รีบวิ่งมาดูอ้าวลูกสาวถูกยิงตายแล้ว

ได้ยินเสียงปืนด้วยได้ยินเสียงปืน
แม่ก็เลยแลนมาวิ่งมา
ว่าผู้ขาก็ว่าผมขาใกล้ตายแล้วว่าฉัน
ผู้ลูกเขยนะผมฆ่าใกล้ตายแล้วว่าฉัน
เขาก็บอกแม่เลยบอกแม่ว่าไปสร้างใดเลย
มันก็ยื่นปืนให้ผมฆ่าเมียผมแล้ว
มันก็ผมก็บอกไปใส่ก็บอกว่าฆ่าแล้วฆ่าเมียแล้ว

มันก็มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ที่มันขี่มาจากห้าง
มันก็บอกไปใส่กับมันยอม
รอมอบตัวใช่ไหมครับ มอบตัวบ่ไปใส่
เขาทะเลาะกันบ่อยไหมครับทางลูกสาว
กับแม่นี่ก็ว่าแบบคนละบ้านกับ
มันก็บอกเคยเห็นว่าเขาได้ทะเลาะอย่างกัน
บ่อยเท่าใดนั่นล่ะ

แล้วก็ก็รู้สึกว่าลูกเต้านี่ทะเลาะอย่างกัน
มันก็กวดก็ต้องกวดครับ
เพราะว่ามันทำมันทำอย่างอย่างสั้น
เตรียมก็ย่างไปหาพ่อเตรียมก็ไปคุยกับพ่อ

ก็บอกว่าหลังจากนายอนุรุษไปรับ
กลับมาที่บ้านทั้งคู่ก็ทะเลาะกันนะคะ
ระหว่างนั้นเธอเห็นนายอนุรุษก้มลงกอดขาผู้ตาย
ต่อมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
จากนั้นนายอนุรุษก็โผล่หน้ามาข้างกำแพงแล้วตะโกนบอกว่า
ผมยิงไก่ตายแล้วนะแจ้งตำรวจมาจับผมด้วย
จนครอบครัวผู้ตายก็วิ่งมานะคะ ครับ
สำหรับศพของนางสาวมุฒิตาก็จะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพสามคืน

ด้านนายอนุรุษตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธปืนไปโดยไม่รับอนุญาตนะคะ
ฝากขังเพื่อดำเนินคดีกันต่อค่ะ